คุณผู้ชมผมพาไปที่อ่างทองกันหน่อย
มีเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งเขาน้อยอกน้อยใจ
ขังตัวเองอยู่ในกรงสุนัขหรือว่ากรงหมานี่แหละ
บอกว่าอัตมาไม่พอใจ

พระรูปนี้คือพระครูประหลัดวิชาญคัมภีรปัญโย
เป็นเจ้าอาวาสวัดโคสุภราชอยู่ที่อ่างทอง
นี่ท่านก็ขังตัวเองเอาไว้ในกรงสุนัขเพื่อเรียกร้องของความเป็นธรรม
ชาวบ้านก็ไปกราบขอให้ท่านออกมาเถอะนะท่านนะ

คือท่านเนี่ยบอกว่าถูกร้องเรียนเรื่องของท่านเนี่ย
เปิดเสียงธรรมะในเครื่องกระจายเสียงเสียงดัง
ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนรำคาญ ค่ะ
พอชาวบ้านไปถึงอ้าวทำไมพระท่านมานั่งอยู่ในกรงแบบนี้ล่ะ
อยู่ข้างพระอุโบสถชาวบ้านหลายร้อยคนพยายามนั่งล้อมเอาไว้
กราบขอร้องให้ท่านออกมาเถอะแต่ท่านก็ไม่ยอมออก
ชาวบ้านบางคนนะคุณถึงกับร้องไห้ร้องห่มนะฮะ
ที่ต้องทำแบบนี้คือถ้าท่านไม่ออก
เดี๋ยวพวกกับผมจะนั่งอยู่กับท่านแบบนี้แล้วกันนะฮะ
ทีนี้ นักข่าวก็เลยไปสอบถามไปสอบถามพระครูประหลัดวิชาญ
ท่านก็บอกว่าที่มานั่งอยู่ในกงเนี่ยนะอาตมาอยากร้องขอความเป็นธรรม
เนื่องจากว่าถูกคนเนี่ยแอบอ้างว่าเป็นชาวบ้าน
ร้องเรียนต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาบอกว่า
ตมาเนี่ยวัดนี้เนี่ยเปิดธรรมะเสียงดังรบกวนชาวบ้าน
ต่อมาเจ้าคณะตำบลพร้อมกับคณะสงฆ์ตัดสินว่า
อัตมามีความผิดฐานละเมิดจริยาพระสังคาธิการ
โดยให้กฎหมายสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หมวด ห้า

การกระทำการใดเป็นเหตุให้เกิดเสียงความร้อน
หรือว่าสิ่งมีพิษความสั่นสะเทือนจนเป็นเหตุให้เสื่อม
หรือว่าอันตรายต่อสุขภาพก็มีการสั่งตำหนิโทษแล้วฆาตโทษไว้สามปี
ถ้าพระรูปนี้ทำผิดอีกจะปลดออกจากการเป็นเจ้าอาวาส

ตัดสินดังกล่าวมันไม่เป็นธรรมไม่มีการไต่สวนชาวบ้านเลย
ใครคนไหนที่ไปร้องเรียนว่าเดือดร้อนรำคาญไปลงชื่อสิ
อัตมาอยู่วัดมาสิบหกปีแล้วทำงานก็มามากทำเพื่อชาวบ้านทำเพื่อสังคมมามาก
ส่วนการเปิดธรรมะผ่านลำโพงลำโพงอัตมามันก็อันเล็กนิดเดียวมันจะดังได้ยังไง
รรำคาญนะฮะก็ไม่มีใครมาบอกอัตมาเลยอัตมาก็อยู่แบบนี้แหละ
ถ้าไม่มีความเป็นธรรมจะขังตัวเองแบบนี้จะฉันข้าวในกรงจะจำวัดในกรงแบบนี้
จะไม่ออกไปบินทบาทจนกว่าจะได้ความเป็นธรรม
ทีนี้นักข่าวไปถามชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่าเอ๊ได้ยินเสียงธรรมะเสียงดังบ้างหรือเปล่า
ชาวบ้านก็บอกว่าเชื่อเหลือเกินว่าพระรูปนี้น่าจะถูกกันแกล้งนะฮะ
ไม่รู้เลยว่าใครไปร้องเรียนและมีจุดประสงค์ใด
เพราะบ้านของชาวบ้านเนี่ยอยู่ติดกับวัดไม่เคยเดือดร้อนรำคาญรำคาญจากเสียงธรรมะที่เจ้าอาวาสเปิดเลยนะ
เจ้าอาวาสเองก็พัฒนาวัดมาโดยตลอดสร้างรายได้มอบอาชีพให้กับชาวบ้านจนเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน
ยืนยันว่าข้อกล่าวหาที่ว่าไปเปิดธรรมะเสียงดังเนี่ยไม่เป็นความจริง
และอยากให้ผู้มีอำนาจออกมาชี้แจงเรื่องนี้กับชาวบ้านแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าอาวาสรูปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ล่าสุดท่านยังคงขังตัวเองอยู่ในกรงยังไม่ออกมาจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะครับนะเห็นไหม
ชาวบ้านก็รักท่านนะไปกราบท่านไปขอให้ท่านออกท่านก็ไม่ออกนะฮะแต่ว่าถูกลงโทษไปแล้วค่าโทษสามปี
ถ้าท่านขอความเป็นธรรมก็ตรวจสอบให้ท่านละกัน
ถูกต้องนะที่อ่างทองนะฮะก็ไปตรวจสอบกันด้วยแล้ว